เพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนครับ
อีกหนึ่งเดือนครับจากเดิมสิ้นสุดนะฮะเนี่ยฮะ
เข้าวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมแล้วก็ต่อเนื่องกันไป
เป็นการช่วยแบ่งเบาผลกระทบจากเรื่องของราคาก๊าซหุงต้ม
สำหรับถังสิบห้ากิโลกรัมจะอยู่ราคาเดิมนะครับ
บาทจะยาวแบบนี้ราคานี้ต่อไปถึงสามสิบกันยายนนะครับ
นายวิสักวัฒนศัพท์นะท่านผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
สัปดาห์ก่อนเฉลี่ยนะฮะ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง เหรียญสหรัฐต่อตันครับ
และเพื่อเป็นการรักษาราคาเอาไว้แบบนี้ไม่ให้กระทบกับค่าคลองชีพของประชาชน
ก็เลยต้องใช้กลไกของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาอุดหนุนต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง
แม้ว่ากองทุนจะขาดทุนติดลบอยู่ ห้าหมื่น กว่าล้านบาทก็ตาม
เอาเป็นว่าตรึงต่อไปอีกหนึ่งเดือนถึงสามสิบกันยายนนะครับ